วันนี้ขอเปิดเลิกรายการด้วยความเอิกกระเริกกันหน่อยดีกว่า
บินไปนู่นเลยคำชโนธอุดรธานีคุณผู้ชมค่ะแล้ว
ไปอย่าไปเปล่าเราไปตั้งวงรำกันเลยดีกว่า

ไปร่วมพิธีรำบวงสวงนะคะ
องค์ปู่ศรีสุโธนแล้วก็องค์ย่าศรีปฐุมมาคำชโนธอุดรธานี
บันเทิงไทยรัฐวันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดเป็นอะไร
ไปกับเขาด้วยไงพี่ออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐเรา
บินตามพี่หนิงไปด้วยแบบไปติดเลย
เก็บภาพบรรยากาศพิธีรำบวงสวงสุดยิ่งใหญ่
ไกลถึงคำชโนธอุดรธานีค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็ยกขบวนเหล่าตัวแทนมาร่วมรำบวงสวง
เปิดโภคทรัพย์รับเงินล้านณวังนาคิน
คุณดูที่แบบบวงสวงเขาโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ
แล้วภายในพิธีค่ะมีการจัดเครื่องไหว้บวงสวง
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็องค์แม่ย่าศรีปฐุมมายิ่งใหญ่มาก
เขาจัดทำองค์บายสีเก้าบันลังพี่แจ๊คดู
แล้วแต่ละองค์นี่นะคุณสังเกตไหม
มีเก้าเสียนนี่พญานาคเก้าเสียน

นอกจากนี้ค่ะของที่นำมาบวงสวงในวันนี้คือ
ชุดบวงสวงเก้าเป็นอาหารคาวหวาน
นำมาทำพิธีต้องมีเก้าชุด

ก่อนที่จะมีการเริ่มพิธีบวงสวง
ฟังดีมันรู้สึกว่ามีอะไรแปลก

กลุ่มนกบินวนเหนือที่ทำพิธีด้วยน่ะ

อันนี้คุณผู้ชมลองดูกันเอาเองแล้วกันว่าคล้ายกับอะไรเขา

ครั้งนี้ค่ะพี่หนิงก็ตั้งใจมารำบวงสวง

ประธานพรให้ธุรกิจอาหารเสริมที่ทำเนี่ย

พี่หนิงกับเหล่าตัวแทนก็มาร่วมรำแปลงโฉมแต่งชุดไทยสวยงามเลยค่ะส่วนท่าทางที่ร่ายรำพี่หนิงบอกว่านี่ไม่ได้ซักซ้อมเลยนะคะ
ตั้งใจเป็นแบบรำท่ามาตรฐานแล้วก็รำตามความรู้สึกของตัวเองค่ะ
แล้วช่วงที่รำคุณผู้ชมอากาศที่คำชโนธช่วงนี้ก็อาจจะร้อนอบอ้าว
แต่ทุกคนบอกว่ารำบวงสวงไปคือไม่ได้รู้สึกร้อนนะรู้สึกเย็นสบายใจออกมาเลย
แล้วมาถึงคำชโนธทั้งทีค่ะก็มีตัวเลขที่เอามาฝากกันด้วยนะจ๊ะ
นอกจากว่าชุดนู่นเก้าชุด ชุดนี่เก้า ชุด เราก็มีด้วยเลขทูปมาฝากนั่นก็คือ นี่ไงจุดธูป แล้ว
เลขห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหกนะฮะใครจะไปรู้คุณขาเลขนี้อาจจะเป็นเลขนำโชคเปิดโชคเปิดทรัพย์ก็ได้นะคะ อุ้ยสวยนะชัดด้วย
พี่หนิงบอกว่าจุดทูปเสร็จรำเสร็จไปไหนอะคุณหนิงแผงลอตเตอรี่จ้า
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะซื้อแค่เลขนี้เลขเดียวหรือเปล่า อืมนะคะ ก็ตามติดกันต่อค่ะ เพราะว่าพี่ออนของเราเนี่ยค่ะ ไปทำข่าวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะฝะจะคาบข่าวมาฝากแน่นอนนะคะ รวมไปถึงตัวเลขปังๆ เพราะว่าเขาไม่ได้จุดธูปแค่ที่เดียวนะคะ จุดหลายที่กันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ ค่ะ ค่ะ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกด

ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ